เรื่องของวัยรุ่นนะครับทุกผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่บริเวณวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
เดี๋ยวท่านรอดูนะฮะน้องที่ชอบไปเที่ยวกลางคืนเนี่ย
แล้วมีปัญหาอะไรกันเนี่ยดูนะ คือจะเห็นว่าวัยรุ่นสิบกว่าคน
รุมทำร้ายคู่อริ นานประมาณนาทีนึงนะครับ
มีสองคนวิ่งหนีกันไปนะแล้วอีกคนนึงเนี่ยล้มฮะ
พอล้มถูกรุมกระทืบครับ โอ้โห คือสาหัสนะ
โชคดีที่รอปภที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็พยายามใช้วิธีการ
ก็คือใช้ไฟฉายส่องเข้าไปอันนี้ถือว่าไหวพลิบดีมาก
บางทีตรงเข้าไปห้ามเนี่ยไม่ปลอดภัยอีก ใช้ไฟฉายส่องเข้าไปเลยนะครับ ค่ะ
มันก็เลยแตกกระเจิงขี่จักรยานยนต์พากันหลบหนีไป
นี่ฮะโอ้โหตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นท้องที่สพเมืองชายภูมินะครับที่เกิดเหตุ
เป็นบริเวณพื้นที่ใกล้วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิที่อำเภอเมือง
กล้องวงจรปิดเขาจับภาพไว้ได้
คนที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับคือนายต้นตรการนาวงอายุสิบเก้าปี
ถูกขวดแทงเข้าที่หน้าท้องเลือดอาบทั้งตัวบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็มีจักรยานยนต์สีแดงดำล้มคว่ำอยู่คันหนึ่งนะฮะ

เพื่อนอีกสองคนวิ่งหนีไปแล้ว ค่ะ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่ากลุ่มคนเจ็บเข้ามากันสามคน
เมื่อคืนนี้ไปนั่งดื่มกินที่ผับแห่งหนึ่งในตัวเมืองชายภูมินะอ่า
คนเจ็บอายุสิบเก้า ไม่รู้ว่าเทคผับนี้เขาให้เข้าได้หรือยังไง
หรือว่าต้องอายุเกินยี่สิบไม่ใช่เหรอ
มันไม่มีผับไหนเข้าได้นะคะตามกฎหมายนะ

บางทีเขาจดทะเบียนเป็นร้านอาหาร
อันนี้มันจะไม่อยู่ในหมวดสถานบันเทิง
เพราะว่าเขาจะเลี่ยงบาลีอย่างนี้คุณรัชพร

แต่ไอ้โต๊ะของคุณที่อยู่ข้างในเนี่ย
มีเก้าอี้นั่งเล็กแล้วก็เปิดเพลง
ทำให้เหมือนเป็นมันเหมือนเป็นเทคเป็นผับอะ มีบรรยากาศ
ถ้ามาตรวจก็บอกผมร้านอาหารนี่ไงมีโต๊ะ
มีช้อนมีที่นั่งมีนั่งกินข้าว

พอไปในผับที่ตัวเมืองชายภูมิ

ขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามกันมา
ออกจากผับพอออกจากผับมาถึงจุดเกิดเหตุ
ตรงข้ามกับทางเทคนิคชายภูมิ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มที่มีเรื่องกันในผับอะ
ขี่รถตามมาเจ็ดคัน

แล้วถีบรถจักรยานยนต์ของสามคนนี้

จากนั้นก็ลงมาใช้ไม้ใช้ขวดรุมทำร้าย
คนเจ็บเนี่ยก็คนขี่ ค่ะ

คนที่ซ้อนท้ายเขาก็จังหวะล้มก็ลุกวิ่งหนีไปก่อน
นายต้นตรการคนขี่หนีไม่ทันนะฮะ

รุมกระทืบเอาขวดแก้วแทงเข้านะ

คือหน้าท้องเนี่ยโดนเข้าไปเนี่ยเจ็บสาหัสเลย
แต่โชคดีที่รอปภของวิทยาลัยเทคนิคชายภูมิเขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็เลยฉายไฟส่องเข้าไปเลยช่วยห้ามกลุ่มพวกทำร้ายมันก็เลยพากันหนีไป
เจ้าหน้าที่รอปภเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาตัดสินใจทำยังไงบ้าง ตะโกนบอกให้หยุด ให้เลิก เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ มันถึงเลิก ถ้าไม่ถ้าเราไม่ออกเปิดประตูออกไปมันก็ไม่เลิกแหละมันก็อย่างนั้นแหละ
ส่วนคนเจ็บตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับอาการก็ดีขึ้นนะ ก็ให้สัมภาษณ์
กับทางผู้สื่อข่าวของเราได้นะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคนนี้นะฮะก็ไป ตามความคืบหน้ามา
คนเจ็บบอกว่าเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเขาทะเลาะกับวัยรุ่นกลุ่มเมื่อคืนนี้นี่แหละนะครับ
แล้วเมื่อคืนนี้ที่ไปเที่ยวที่ผับมีกลุ่มคู่อริอยู่ในร้าน
ก็ไปบอกเพื่อนกลุ่มเดียวกันที่อยู่ข้างนอกตามเข้ามาอีก
นี่ดูรอยแผลเห็นไหมสดสดเลยอะอ่า
คือมาเจอคู่อริในร้านคู่อริไปตามเพื่อนมาอีก
ตอนนั้นก็รู้ตัวแล้วมาแค่สามคนน้อยกว่า
ยังไงโดนแน่คือถ้าอยู่ในผับโดนแน่นะครับ
ก็เลยออกมากันก็ถูกไล่ตามมาอีกนะครับ
แต่ตอนที่ เหลือคนเดียวแล้วเนี่ย คนเจ็บเขาบอกว่า
เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยยอมเอาเลยตีเลย
คืออย่างน้อยมันก็อยากจะทำอะไรก็ทำแต่เขาก็คิดว่ามันคงไม่ถึงขั้นตาย

ใช่แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่เคยมีเรื่องกับพวกนี้
ก็เลยกะว่าตีเขานี่แหละ รับคนเดียว
เพื่อนรุ่นน้องที่มาด้วยกันจะได้หนีไปเนี่ย ฮะเอาลองฟังดูนะครับ อืม ก็รู้ครับว่ามันจะตีแล้วก็เลยให้มันตีพวกผมผมยืนให้มันตี ที่หน้าวิไล ถ้าผมวิ่งผมก็ไม่โดน เพราะว่ามันมีน้องผมอยู่ไอ้คนเนี้ย ถ้าผมวิ่งไปมันก็จะตีนี่ผมเลยยืนให้เขาตีไม่ให้มันไปตีน้อง รอดูผู้ใหญ่เขาว่ากันยังไง สั่นว่าผมนี่ยังไงก็ได้ดังหักขนาดนี้ผมไม่ยอม
ถ้าว่าไปตามกฎหมายก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าตำรวจไม่จับให้พวกผมจับเอง
อ่านี่บอกหากตำรวจจับได้ก็ก็ถือว่าก็จับได้จบตามกฎหมาย
แต่ถ้าจับไม่ได้เดี๋ยวผมจับเองยืนยันไม่ยอม มันจะจบไหม
เขาบอกเขาไม่ยอมไงเพราะว่าทำจมูกเขาหักแล้วก็รุมกระทืบเขาสักขนาดนั้น
คือเรื่องนี้มันก็มองได้หลายอย่างนะนะแต่ว่าความเป็นความตายเนี่ยของกลุ่มวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ย
ดูเหตุการณ์นี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็จะตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ